เรื่องของความที่ว่าดวงดงดวงดี

ในช่วงของวันที่กำลังลุ้นอะไรกันแบบนี้นะ
เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวของยันครับ

หนึ่งเดียวที่ใหญ่ที่สุดในโลก

แค่ไหนอะขนาดไหนอะ

เป็นของนายพัทธวัลจันพาณิชเจริญ

อายุสี่สิบเอ็ดปีอยู่บ้านเลขที่สามหกหกทับหนึ่งหมู่๓
บ้านแม่กาห้วยเคียนตำบลแม่กาอำเภอเมืองจังหวัดพยาวครับ

ในจังหวัดพยาวที่ได้เป็นผู้ริเริ่มรณรงค์
การอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้าน
อัคระเลขยันภาษาล้านนาและภาษาขอมนะครับ
ที่นับวันจะศูนย์หาย

จึงได้ทำการอนุรักษ์ให้คงอยู่กับยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์

ยุคสมัยแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะ
แล้วก็ได้ทำมาเนี่ยเพื่อฟื้นฟูแล้วก็บันทึกเอาไว้
แล้วตัวเขาเองก็ยินดีนะครับ
ที่จะถ่ายทอดวิชาให้กับทุกคนที่สนใจ
เพื่อถ่ายทอดวิชาความรู้ให้แก่คนรุ่นหลังนะครับ
เห็นความสำคัญของภูมิปัญญาของคนโบราณล้านนา
ที่ได้มีเอาไว้ให้แก่คนรุ่นหลังได้สืบทอดกันต่อไป
อาจารย์เอเขาได้เขียนอัคระเลขยันมหายันหนุนดวง
ที่ใหญ่ที่สุดและเป็นหนึ่งเดียวในโลก

เพราะว่าการลงอัคระเลขมหายันหนุนดวงนั้น
จะต้องเป็นดวงของใครของมันนะ
แต่ละคนไม่มีแบบซ้ำกัน
ล้านคนก็ล้านแบบเขาว่าแบบนั้น
เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะเขียนชื่อลงไปด้วย
แล้วก็เขียนตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของลงไป
คือเหมือนวันเดือนปีเกิดใครก็ของคนนั้น
ถูกต้องถ้าดิฉันไปทำก็จะเป็นของดิฉันคนเดียวเลย

วันเดือนปีเกิดของน้องใบตองคนเดียว

ใช่แล้วครับเขาบอกว่ามหายันหนุนดวงนะ
หากเก็บไว้ในบ้านเรือนก็จะมีพุทธคุณ